เรื่องของเจ้าพ่อเงินกู้รายใหญ่หรือว่าเสียวิชัยกันก่อนนะครับ
พร้อมไปยึดคฤหาสรวมทั้งที่ดินกว่าแปดร้อยไร่ครับ
ที่อุทัยธานีนะครับมูลค่ารวมกว่า สี่ร้อย ล้านบาทครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดอุทัยธานีเข้าไปตรวจค้น
พร้อมอายัดบ้านพักสิบหลังทีเดียวครับ
แล้วก็ที่ดินกว่าแปดร้อยไร่
มูลค่ารวมกว่าสี่ร้อยล้านบาทนะครับ
ที่ตำบลท่าสุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับ
เครือข่ายนายวิชัยปั้นงามหรือหลายคนรู้จักในชื่อของเสียวิชัย
เป็นเจ้าพ่อเป็นนายทุนเจ้าของธุรกิจปล่อยเงินกู้รายใหญ่ในพื้นที่ภาคกลาง
โดยนายวิชัยเนี่ยเคยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้สมัยยังเด็กอยู่ครับ
ก่อนจะปรับปรุงพื้นที่แล้วก็ปลูกสร้างคฤหาสขนาดใหญ่
เนื้อที่กว่า ยี่สิบ ไร่ ภายในตกแต่งอย่างหรูหราทีเดียวนะครับ
แต่พบเพียงบีดาแล้วก็มารดาของนายวิชัยพร้อมกับคนงานและแม่บ้านอาศัยอยู่กว่าสิบคน
พันธุ์ตำรวจตรีสุริยาบอกว่าจากข้อมูลเนี่ยพบว่า
ญาติของนายวิชัยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล่อยเงินกู้นอกระบบ
เนื่องจากว่าตรวจพบว่ามีฐานะร่ำรวยผิดปกติและจากการสอบถามแม่บ้าน
ทราบว่านายวิชัยนั้นได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีแล้วและไม่ได้เดินทางกลับมานานแล้ว
นอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีผู้มีอิทธิพลแล้วก็นักการเมืองท้องถิ่นอยู่เบื้องหลังด้วยครับ
และเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระบวนการปล่อยเงินกู้นอกระบบในจังหวัดอุทัยธานีด้วย
ขณะที่นายศรัทธาคตพรายุกนะฮะซึ่งเป็นประหลัดจังหวัดอุทัยธานีก็บอกว่า
จากการตรวจสอบพบว่าเครือข่ายของนายวิชัยปล่อยเงินกู้นอกระบบในพื้นที่อุทัยธานีมานานแล้ว
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยลูกหนี้ยินยอมครับในการจ่ายดอกเบี้ยตามที่ตกลงเอาไว้ทั้งผู้กู้และผู้ให้กู้
เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบไม่พบ
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ด้วยหรือไม่ครับ